อยากจะติดตามข่าวหนุ่มส่งน้ำโดนนายจ้างหรือว่าเท่าแก่ไล่ออก
คุณเขาบอกว่าข่าวนี้เป็นเหมือนกับชื่อเพลงเลย

แต่ว่าคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าไล่ออกแล้ว
ก็ขอให้คุณไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าแล้วกัน
เรื่องนี้นะครับจากคดีที่คุณตาวัยหกสิบสองปีเนี่ย
เมาเหล้าหลอกพาหลานสาววัยสิบห้าปีไปข่มขืน
ที่ป่าเสม็ดใกล้แคมป์คนงาน ซอย ทุ่งด่วนจีนนะครับที่อำเภอควนลงควนลังอำเภอ
ใหญ่ที่ตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม
แล้วพลเมืองดีคือนายทิพกรทองขาวอายุ สามสิบ ปี
เป็นพนักงานขับรถส่งน้ำดื่มของโรงงานแห่งหนึ่ง

ไปในเส้นทางนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเข้า
ก็เลยชวนแรงงานชาวพม่า สามถึงสี่ คนเข้าไปช่วย
เด็กหญิงรอดพ้นจากภัยอันตรายจากตาแท้จนได้นะครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไร
เขาถูกเท่าแก่ไล่ออกครับ
นายทิพกรเล่าให้ฟังว่าเพิ่งจะถูกเท่าแก่
นายจ้างไล่ออกจากงานเมื่อวันอาทิตย์ที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดวันที่หนึ่งไปส่งของไม่ทัน
วันที่สองเช้าวันที่สองนายจ้างไล่ออกเลย
เพราะนายจ้างถูกร้องเรียนมาจากคนที่เป็นลูกค้า
ว่าไหนล่ะถังน้ำที่จะมาส่งไม่เห็นมาส่งเลย
ก็เลยไล่นายทิพกรออก
คือวันนั้นเนี่ยนายทิพกรเขาก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจห้าชั่วโมง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็รีบไปส่งน้ำ
ส่งให้กับลูกค้าเสร็จตอนหกโมงเย็น
แล้วกลับมาหาเท่าแก่ตอนสามทุ่ม
แต่ตอนนั้นมันค้างอยู่ประมาณสักห้าสิบถัง ไงคุณ นะครับ ใช่ ค่ะ
โดยนายทิพกรก็เล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งถูกนายจ้างไล่ออก
เดือดร้อนมากเลยตอนนี้ไม่มีที่พักอาศัย
จากก่อนหน้านี้ก็อาศัยอยู่ที่บ้านของเท่าแก่ของนายจ้าง

จากการที่เขาไปส่งน้ำดื่มไม่ทันในวันที่หนึ่งธันวาคม
ที่เขาไปช่วยเหลือเด็กสาววัยสิบห้าปีให้รอดพ้น
จากการถูกตาแท้พยายามข่มขืน

เขาก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยาน

ประกอบกับเขาได้นำรถกระบะคันใหม่
ใช้ในการเดินทางไปส่งน้ำดื่ม
เพราะรถคันเก่ากระจกหน้าแตก
ทีนี้แหละครับเท่าแก่ผู้หญิงไม่พอใจหลายเรื่อง

ทั้งเรื่องของเอารถคันใหม่ไปใช้ ใช่
สุดท้ายพอเขากลับมาช้าก็ถูกไล่ออกทันทีนะครับ
นายทิพกรบอกด้วยว่าตอนนี้ต้องไปอาศัยนอนบ้านเพื่อนชั่วคราว

เพื่อตั้งหลักแล้วก็หางานทำใหม่

เขาก็ต้องไปเป็นพยานในชั้นศาลต่ออีกนะฮะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังเจ้าของโรงงานผลิตน้ำ

ก็ได้รับการชี้แจงผ่านทางโทรศัพท์
เพราะไม่พร้อมจะเปิดเผยตัว
จากขณะนี้กลายเป็นจำเลยของสังคม

เป็นผู้หญิงใช่ไหมต้องเป็นเท่าแก่นี้สินะครับ
โดย เจ้าของโรงงานอีกคนที่เป็นผู้ชายบอกว่า
สาเหตุที่ให้นายทิพกรออกจากงาน
ไม่ได้เป็นไป ไม่ได้เพราะไปเป็นพยานในคดีนี้

แต่เรื่องนี้ชื่นชมลูกจ้างของตัวเอง

มาจากเมื่อบ่ายวันอาทิตย์คือวันที่สองธันวาคม
นายทิพกรขอรถคันใหม่ไปส่งน้ำ

เพราะส่งให้ไม่ทันในวันเกิดเหตุวันที่หนึ่งธันวาคม
และอ้างว่าคันเก่าที่ขับส่งน้ำเนี่ย
เป็นประจำกระจกแตกมันขับไม่ได้
ซึ่งนายจ้างก็ยินยอมให้ไป

เสร็จประมาณบ่ายสองและไปส่งน้ำต่อ
ซึ่งเวลาที่ใช้ในการส่งน้ำจริงน่าจะแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
แต่นายทิพกรนำรถกลับมาส่งที่โรงน้ำตอนสี่ทุ่มแน่
ภรรยาของเขาเท่าแก่นี้ก็เลยโมโหมาก
เพราะในวันนั้นจำเป็นต้องใช้รถคันนี้
ไปย้ายหอให้กับลูกสาวไปย้ายของที่หอให้กับลูกสาว
เจ้าของโรงงานบอกต่อนะครับว่าที่ผ่านมาวางแผนจะซื้อรถ
แล้วก็เซ้งร้านให้กับนายทิพกรด้วยนะ
มีกิจการส่งน้ำเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ
จึงขอเห็นใจขอความเห็นใจกับสังคมที่ไล่นายทิพกรออก
ไม่ใช่เพราะเป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือเด็ก
ที่กำลังจะถูกข่มขืนและต้องไปเป็นพยานแน่นอน
แต่มันมีเหตุผลอื่นด้วยนะครับ